อบจ.
เชิญเลยครับเชิญเชิญมาฮากันต่อกับอบจมหาสนุกสนุกทุกที่ที่มีอบจ.
ช่วงนี้ครับรวมมิตรโชว์เจ๋งโชว์เด็ดโชว์โดนโดน
ที่เคยมาร่วมสร้างสีสันให้กับชาวอบจมหาสนุกทั้งมนุษย์ผิวเหล็ก
การแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการเรารวบรวมมาไว้ที่นี่แล้วล่ะครับ
มาเริ่มกันที่โชว์ความสามารถพิเศษจากมนุษย์ผิวเหล็กเขยเมืองนนท์อย่างคุณกรกังฟูคนนี้
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ท่านสมศักดิ์หน้าเปลี่ยนไปนะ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
เฮ้ยท่านสมศักดิ์อาจจะอยู่ในคัสซี
เอ้ ย จะบ้าเหรอเฮ้ย เขาลากด้วยคอนะน่ะ
เฮ้ย อ๋อ ไอ้ ยะโอ้ย
เฮ้ย ไปดูคอเป็นไรเปล่าเจาะอะไรเปล่า

เดี๋ยวมันเป็นรอยปุ๋มลงไปอย่างนี้เลยอะ

อยากจะเห็นตอนเขาลากอะแต่เหยียบเบรกนะ
ดูที่ว่าเป็นยังไง แล้วเร็วกว่านี้หน่อย

ลำพังลากรถนะมันก็ลากยากอยู่แล้ว

นี่นี่ครับแล้วตรงนี้ไงคือตรงนี้มัน ไหนลองลอง
พี่กรณ์หิวน้ำอะ เดี๋ยวผมจะจัดแบบแปลกๆให้
ถือว่าเป็นคนแรกนะได้กินน้ำแก้วนี้นะ

พี่กรณ์อย่าบอกนะว่าจะใช้ฟันเฉาะ
ถ้าฟันเฉาะไม่กินด้วยนะ

เดี๋ยวจะทำอะไร

ได้เลยพี่กรณ์เชิญ

พี่กรณ์ทำมานานเนี่ย

พี่กรณ์ตอนนั้นทำเนี่ย

อ๋อ

อ๋อ

แบบเฉาะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โอ้ไม่ธรรมดาต่อไปเป็นท่านรอง

ท่านรองมา ไป

เอ๊ะ

มา

ทำไปได้นะครับพี่รง
เกรงใจข้อศอกเลยนะครับ
สงสัยเนี่ยจะต้องไปเช็คสักหน่อยล่ะครับ
ว่ากระดูกกระเดี้ยวเนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่านะ

งสีเสียงสุดอลังการประจำตลาดน้ำอโยธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับดูสิครับดูดู
ดูจากท่าทางและหน้าตาของคุณลิงกับคุณหนูแหม่มแล้ว
บอกได้คำเดียวครับว่าโชว์นี้เนี่ยห้ามกระพริบตา
แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเชียวนะ
ชงเช้งชงเช้งแม่มาเมืองมรดกโลกทั้งทีเนี่ย
ก็ต้องจัดโชว์อย่างยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นี่แหละครับอ้าว

หายใจหรือเปล่าครับนั่น เล่นกันสมบทบาท
จริงเลยนะครับทำเอาใจหายใจคว่ำกันไปหมดเลย
นึกว่านั่งอยู่กลางสนามรบกันเลยทีเดียวแม่แต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าการแสดงชุดนี้เนี่ย
เป็นแค่การจำลองเหตุการณ์การสู้รบเมื่อสมัยครั้งกรุงศรีอยุธยา
ด้วยท่วงท่าของวิชาฟันดับโบราณนั่นเองล่ะครับ
อย่าให้อารมณ์ค้างครับคุณผู้ชมจัดหนักกันอย่างต่อเนื่อง
เรื่องหวาดเสียวหวาดเสียวแบบนี้เนี่ยมาที่จังหวัดนครปฐมก็มีให้ชมกันนะจ๊ะ
โชว์อะไรกันล่ะครับเนี่ยอยู่อยู่ก็เดินเท้าเปล่าลุยเศษแก้วเป็นทางยาวขนาดนี้เฮ้ย
หนุ่มใหญ่ใส่ชุดแดงท่านนี้เนี่ย

ไปพูดคุยกับเขาสักหน่อยละกันนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ย อาจารย์ เออเออ อุ้ย

ทำใบเสตั้งศาลพระพรหมศาลพระพรหม

เป็นความสามารถ เฉพาะ ตัว พิเศษเป็นสามารถเฉพาะ ตัว

เคยโดนมันบาดไหมคะอาจารย์ขา
ขวดขาวนี่เคย มันก็โดนบ้าง
เพราะว่านี่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ลุยขวดขาวได้ อ้าว
ขนาดเจ้าที่ว่าเก่งๆอะรวยแค่ขวดเบียร์
ขวดขาวเนี่ยมันมีการ เศษเล็กเศษน้อยที่ยิ่งเศษยิ่งพุ่งมาในเนื้อบาดง่าย
บางคนแหนบดึงไม่หวั่นไหวเลยบางคนลุยกันไป อ๋อ
แสดงว่าถ้าเป็นขวดขาวต้องอาจารย์เท่านั้น

โชว์แรกว่าเด็ดแล้วโชว์ต่อไปเนี่ยครับ
ไม่แน่จริงเนี่ยทำไม่ได้นะ
บอกเลยอ้าวพร้อมแล้วก็เชิญชมครับ
เอามือจับให้ดับอาจารย์บ้าไปแล้วเชิญเลย ว้าย ว้าย เอาเลย ว้าย

เมื่อกี้เข้าไปใกล้ๆยังร้อนเลยอาจารย์

โอ้ย

อย่าหลบอย่าหลบอาจารย์อย่าหลบ มันเคยไหมอาจารย์บอกเคยไหม

อ๋ออาจารย์ก็ต้อง ก็ต้องฝึกทั้งนั้น
ไม่ใช่ว่าอยู่บางอย่างจะมาทำกันได้เอง
น้องหนูทำไม่ได้นะลูกนะทำไม่ได้นะ
อันนี้เนี่ยไม่ได้เลยยังมีเด็ดกว่านั้น
อันนี้คือเด็ดที่สุดใช่ไหมครับท่านรอง

คุณผู้ชมครับจับตาดูการแสดงชุดสุดท้ายนี้ให้ดี
ว่าจะเสียวซีดกรี๊ดลั่นขนาดไหน
สังเกตหน้าตาคุณเอชายาหรือคุณหนูแหม่มก็พอจะรู้แล้วล่ะ
เอาเป็นว่าดูแล้วห้ามทดลองทำโดยเด็ดขาด
ตั้งสติเตรียมใจแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ

ไม่รู้ว่าผิวหนังของอาจารย์เทพเนี่ยเขาทำด้วยอะไรครับ

ทำไมถึงได้หนาหนาขนาดนี้ล่ะครับ
ดูรุ่นใหญ่กันไปแล้วมาดูรุ่นเล็กกันบ้างครับ
กับเด็กเจ๋งจากจังหวัดชนบุรี
โอ้

สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะท่าน นายก มากับใครคะ

ใช่ครับคือเด็กสองคนเนี่ยเป็นเยาวชนคนเก่งของจังหวัดชลบุรีนะ
สร้างชื่อเสียงนะครับออกรายการทีวีต่างๆมามากมายแล้ว เอาอี เอาอี เอาอี

เมื่อกี้อาจจะแม่นวางนี้เลยดีกว่า
ขออีกที อะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ย เละเลย

เอป่ะ เอใช่ไหม มะนาว โอเคมะนาวเชิญ

เคยยิงลูกเล็กขนาดนี้มาก่อนไหมลูก?

อย่าให้เสียชื่อนะชลบุรีนะ

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

โอ้ พ่อเจ้าประคุณรุนช่องอะไรมันจะแม่นขนาดนี้เนี่ยแม่
สุดยอดจริงล่ะครับถึงคิวของศิลปินแห่งชาติ
โลโก้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีกับคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันท

อบ
จมหาสนุกเอย อบจ คนไทยทุกยุคแล้วก็สนุกติดใจ
บจมหาสนุกมนุกนุกนิดนิด
บ่ายสามโมงวันอาทิตย์ใกล้ชิดนะชุมชนนะ
สนุกอะทุกที่โชว์ของดีทั่วไทย สนุกอะทุกที่โชว์ของดีทั่วไทย
สามัคคีกันทุกวัย
สู้สุดใจทุกชุมชน
วันนี้พิธีกรหรือก็รอเรา
จะจะเรียกเขาลิงกันนะทุกคน
เสนาลิงอันนี้ก็หล่อเหลือหลาย
หล่อจนลิงอายใช่ไหมมวลชน
ส่วนคุณท็อปดาละนี
คนนี้เขาสวยดีนะมีเหตุผล
และส่วนหนูแหม่มอุ้ยแจ้วแจ่มเหลือเกิน
ส่วนหนูแม่มเขาแจ้วแจ่มเหลือเกิน
ชมเขาแล้วเพลินไปทุกชุมชน
นายกบุญชู ใครก็รู้ว่าจิ๊กโก๋
นายกบุญชูและใครก็รู้ว่าจิ๊กโก
ไปไหนไปโชว์แม่ก็ทุกแห่งหน
บจ มหาสนุก อบจ.
มหาสนุก

เอาเป็นว่าช่วงหน้าเนี่ยมาประมวลความฮากันต่อ
กับรวงมุกตลาดแตก
พันหนึ่งแม่พันหนึ่งให้แม่ร่วมสนุกกับเรา

ไก่ตัวที่หกที่ร้านนี้ชื่อ
คุณแม่ครับเดี๋ยวขอต่อไปนี่ก่อนครับ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยมีไก่ชื่ออะไรด้วย
คำถามแบบง่ายๆเลยนะ
ปากเกร็ดมีมากี่ปีแล้ว
แม่ปลาอะไรมีสองหัวแม่

ฮ่า
ป๊าโด